คลาสสิกคลาสสิกมันคืออะไรยังไงไหนพี่บอย เริ่มแถลง สิ อ่

คิดอยู่นานว่าจะใช้คำไหนดี
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเบอร์สิบเนี่ย เขาที่เขาเรียกว่าตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขสิบเนี่ย
อาจจะไม่ได้ใส่ เบอร์สิบหรือใส่ก็แล้วแต่เนาะแต่เขาเรียกตำแหน่งเบอร์สิบเนี่ย อืม
ซึ่ง บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าเบอร์สิบเนี่ยตำแหน่งเขาเรียกตำแหน่งหมายเลขสิบเนี่ย อืม
จริงเรื่องเบอร์เบอร์เสื้อไม่เกี่ยวหรอกแต่มันเป็นตำแหน่งใน ในแผนผังการเล่นนั่นแหละ อืม
เบอร์สิบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าสมัยก่อนฟุตบอลเขายังไม่กำหนดเบอร์เสื้อแบบตายตัว
ตอนที่มันยังไม่ระบุเบอร์เสื้อแบบชัดเจนแบบปัจจุบันเนี่ย
อาจจะเพราะด้วยมีคนใส่อยู่แล้วหรือยังไงก็ตามแต่
หรือแบบไม่อยากใส่ไม่ได้ชอบ
แต่ว่าตำแหน่งตัวเองเป็นแบบนั้นอันนี้มันก็มันก็แล้วแต่นักเตะแต่ละคนนะครับ
ช่วงที่เราเริ่มดูฟุตบอลก็ประมาณยุคเก้าศูนย์ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ยอดฮิต ยอดนิยม
ไปจนถึง ประมาณ อ่า เป็นเป็นเบอร์สิบเนี่ยเบอร์เก่ง ใช่ไหม

เบอร์สิบนี่เป็นเบอร์เก่งเลยใครใส่เบอร์สิบสมัย ยุคเราเตะบอลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเบอร์ที่เป็นเบอร์เก่ง ใช่
ใครใส่เบอร์สิบคือคนนั้นคือเก่งแน่นอนครับ อ่าใช่คือเดาไว้
สมมุติเราไปเราไปเตะบอลกับทีมโรงเรียนอื่นนะสมัยเราเป็นแบบเตะบอลนักเรียนเนี่ย
ณสมัยเราก็เบอร์สิบเบอร์เจ็ดเนาะอย่างที่เคยพูด พูดไป
ก็ ในโลกของฟุตบอลเบอร์สิบก็อยู่มาจนถึงประมาณช่วงพี่บอย ต่อครับผม
ที่เริ่มเหมือนจะหายไปครับ
ซึ่งความสำคัญของเบอร์สิบเนี่ย
สิ่งที่เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือว่า
ผู้เล่นที่ใส่เบอร์สิบในยุคที่
ที่ยุคเก้าศูนย์ สองพันอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นผู้เล่นที่เก่งมากเหมือนที่เราคุยกันเนาะ

ตัวละครการ์ตูนก่อนก็คือโอโซระซูบาสะ
ถ้าเป็นผู้เล่นในชีวิตจริงที่ใส่เบอร์สิบก็จะมี

คือตำแหน่งที่เขายืนในใน

เทเครติสต้า แล้วก็ช่วงมันแปลว่าอะไร
แปลได้ไม่ชัดแต่ก็คือเป็นเป็นเหมือนผู้เล่นประมาณนี้แหละแล้วก็
ตอนหลังก็คือตอติก็กลายเป็นฟอล์ฟไน

แล้วก็เบอร์สิบที่ไม่ได้ใส่เบอร์สิบแต่ใส่ในทีมชาติก็อย่างซีดาน

ซีดานตอนอยู่ยูนตุ๊ดก็ใส่ยี่สิบเอ็ดไปอยู่

ก็ ถ้ายุคเก่าไปกว่านั้นก็มิเชลพาตินี่

โซโบนิเมียโบบาน
แล้วก็เดียโก้มาลาโดน่าก็ใส่เบอร์

น้องหลายคนมีงงอะชื่อชื่อหลังเนี่ย

อย่างโบบัน เนี่ยผมก็ทันตอนช่วงเขา อ่า
กลางค่อนปลายแล้วอะตอนอยู่มิลาน
โบบันพี่ยังทันพี่ยังทันดูเป็นจริงเป็นจัง
อ่าครับ
คุณสมบัติอันเป็นเอกลักษณ์ของหมายเลขสิบก็คือเก่ง

เก่งแน่เก่งทั้งการอ่านเกมพรสวรรค์ที่มีมาติดกับตัว
การเลี้ยงบอล ความสวยงามในการ

ทุกอย่างเนี่ยครับจะอยู่ในตัวของหมายเลขสิบ คนเดียวเลย

อะไรอย่างเงี้ยคือครบเครื่องครบเครื่องใช่

จะวิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของการช่วยเกมรับก็จะไม่ค่อยเห็น
เพียงแต่ว่านักเตะที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยสไตล์การเล่นอย่างนี้
มันเริ่มที่จะไม่เห็นในยุคฟุตบอลปัจจุบันแล้ว
โคตรเศร้า อืม
แล้วก็ไม่ได้เห็นแล้วในยุคในยุคสมัยนี้นะฮะ
คืออันนี้ต้องออกตัวก่อนนิดนึงว่าในหัวข้อที่เราคุยกันเนี่ยครับมันจะมีความ ส่วนผสมที่หลากหลาย
ก็คือมีเรื่องของประวัติศาสตร์ของฟุตบอลที่เราจะเห็นจากข้อเท็จจริงบนหน้าข่าวบนหน้าสื่อต่างบทสัมภาษณ์
ถ้าคิดเห็นคิดเล่นเห็นต่างยังไงก็แชร์กันได้ อ่าก็แชร์กันได้แชร์กันได้เนาะ จริงๆ ครับ
จริงรายการเราก็จะมีความเป็น ใส่ทัศนะของตัวเองกันเข้าไปอยู่แล้วนะเพราะ
พวกเราเป็นคนดูบอลเป็นคนบ้าบอลอยู่แล้ว มันก็แน่นอนแหละเราก็มีทีมเชียร์มีนักเตะที่รักนักเตะที่ชอบ
แล้วก็มีความชอบในการดูฟุตบอล หรือมุมมองในการดู ของแต่ละคนไป
เราก็มานำเสนอจากข้อมูลที่เรามีกับความรู้สึกที่เราดูฟุตบอลแล้วกัน
มันก็จะเป็นเรื่องของผลสัตว์ที่เราไม่ได้ใส่ความคิดเห็นเข้าไปแต่ว่าอันนี้เราก็จะ มันมันมีความ
ด้วยหลายปัจจัยด้วยหลายเหตุผลซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยเล่าไปให้ฟังนะครับ
คืออันนี้ในความเป็นจริงผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนไม่ว่า
เขา ก็ถ้าพูดจริงก็คือเขามองเรื่องของเกมรับสำคัญมากกว่า
ตัวเลขที่ผมมีอยู่เขาบอกว่า เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์
แต่บางกระแสก็บอกว่าแสนสองอันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็คือโอเคน่าจะเยอะแน่
เรื่องของการใช้เงินก็จะต้องรัดเข็มขัดมากขึ้น
มีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วมีการใช้ผู้เล่นปีกเข้าโจมตีนะฮะ
ก็คือเล่นทั้งเกมรับเกมลุกคือเล่นเป็นตัวฟรีของทีมเลย
แล้วก็เขาก็ พอยต์สำคัญนะครับมันอยู่ที่ประมาณนาทีที่ยี่สิบหก ของของของคลิปนี้ครับก็คือว่า
เขาบอกว่าตอนเด็กเนี่ย เวลาที่จะเตะบอลเนี่ยเหมือนที่พี่ตาพูดเลย
แต่ปัจจุบันเนี่ยแทคติกมันมีความซับซ้อนมีการชิงไหวชิงพลิบ
มีการเล่นของการเพรสซิ่งมากขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่หมายเลขสิบเป็นคนคุมทุกอย่างของของโลกฟุตบอลในสนามในเวลา เก้าสิบ นาทีเนี่ย
มันเปลี่ยนไปหมายเลขสิบไม่ได้เป็นคนที่สร้างจังหวะให้กับเพื่อนแล้ว
ไม่ได้เป็นคนที่แบบขึ้นมายิงไกลเหมือนที่พี่ตาบอกอะไรอย่างเงี้ยแท็กติกมันมีความซับซ้อนมากขึ้น
นั่นคือสิ่งที่ฮาเมสบอกกับริโอเฟอร์ดินาน แล้วก็ยังมีเรื่องของ
กรณีของเมซุดโอซิลก็ชัดเจนเหมือนกันว่าตำแหน่ง playmaker เนี่ย
มันกลายเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้รับความนิยมในอาเซนอนแล้ว
อย่างยุคของเดนิสเบิร์กแคมป์อะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันก็ไม่ใช่

คราวนี้ครับก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับ
ก็คือว่าอย่างที่เราเล่าไปก็คือ
ในยุคฟุตบอล เก้าสิบ จนถึง สองพัน สองพันสิบ เราก็ยังเห็นแผนการเล่น สี่ สี่

โดยเฉพาะในช่วงฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่บราซิล
เพราะว่าถ้าเราจำกันได้ทวนาเมนต์นั้นน่ะ
ฮาเมสเป็นดาวเฟโวสูงสุดของฟุตบอลโลกด้วยด้วยการยิงหกประตู

ลืมเรื่องนี้ไปเลยนะพี่ลืมไปเลย ใช่
ถ้ายังจำกันได้สองพันสิบสี่เนี่ยหลังจบฟุตบอลโลกอะ

แล้วทุกคนแบบอยากจะซื้อฮาเม
เพียงแต่ว่ามันมีการวิเคราะห์จากหลายสื่อ
แล้วก็ตัวผมเองก็เห็นด้วยแล้วก็คิดอยู่เหมือนกัน
มันเริ่มประมาณหลังปีสองพันสิบห้าเป็นต้นมา

ตำแหน่งที่ ไปเล่น เหมือนปีกซ้ายแล้วด้วยซ้ำอะครับอ่าใช่

กลายแบบจากสิบกลายเป็นสิบเอ็ดแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้

การบินจรวดใช่อะถูกต้อง

ถ้าจะสังเกตให้ดีก็คือว่า

คือข้ามผ่านกองกลางไปเลย

เพราะสองคนนี้ ลักษณะการเล่นคือ

มีความผ่านที่คมกริบอะ

พวกนี้ก็เป็นกองหน้าความเร็วสูง

ไม่มีทั้งเก้าทั้งสิบเลย
นำเทรนด์เลยนะ นำเทรนด์ครับนำ

เพราะว่า ผม คุ้นว่าทีมอื่นอ่า อ่าอ่า

ตั้งแต่สองพันสิบห้าเป็นต้นมา

แต่ว่าเท่าที่ผมหาข้อมูลมา

ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเอาจริงก็ไม่ค่อยจริง ครับ

เจอเก้นคล็อปเป็นแผนที่ไม่ได้

ก็ว่ากันไปนะครับ

หรือปีกของตัวเองลงมาช่วยเกมรับอยู่แล้ว

ตำแหน่งที่ไม่จำเป็นของทีมแล้วด้วยซ้ำ

แต่พี่หมายถึงตัวตรงกลางตำแหน่งที่สำคัญของหัวใจของการเล่นสี่สามสาม
กลางมันจะหายไปเลยมันจะมันจะขึ้นบอลทางซ้ายหรือขวา
แล้วมันจะบายพัดกองกลางทั้งแผงไปซะเฉย
มีหน้าที่คือทำเกมเพื่อให้กองหน้าสู้เพื่อให้กองหน้าเล่น
แต่ตอนนั้นกองหน้าก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งลงมารับมาช่วยเกมรับไง ใช่ใช่

หรือหรือกองกลางที่อยู่ซ้ายขวาไม่ใช่ตรงกลางอะนะ
ก็มีหน้าที่ไปช่วยรับบอลไปซ้อน
มันจะกลายเป็นแบบแต่ละฝั่งจะมีสามผู้เล่นที่ ที่ขึ้นเกมอะ
ตรงกลางเนี่ยเดียวดายอยู่ประมาณนึงเชื่อม

เขาลงเขาขึ้นเนี่ยตัวเองยืนอยู่เฉยๆมันจะไม่มันจะไม่ช่วยอะไรทีเนี้ย

ประเด็นที่พี่ตะพูดมันมีอีกสองหัวข้อที่ผมจะแยกย่อยออกมาเลย

แต่ว่าตำแหน่งเดียวที่เขาทำได้คือการเล่นเกมครับ

ซึ่งในฟุตบอลปัจจุบันการที่ผู้เล่นคนหนึ่งจะไม่ลงมาช่วยเกมรับแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ
ใช่ใช่หน้าเป้ายังวิ่งต้องวิ่งลงมาเลย
อย่างนี้ครับ อ่าถูกถูกถูกถูก
ยกตัวอย่าง ก็คือว่า ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดในเวทีพรีเมียร์ลีกตอนนี้
พันธุกรรมให้เป็นให้เป็นผู้เล่นเบอร์

ในยุคปัจจุบันเรายังเห็นกลิ่นของการเล่นเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบจากสองคนนี้ด้วยซ้ำ
ถ้าดูดีมันยังมีความกลิ่นเบอร์สิบอยู่
ติดอยู่เพียงแต่ว่าเขาถูกตัดแต่งพันธุกรรมด้วยด้วยสไตล์ฟุตบอลสมัยใหม่
ครับ อ่าด้วยแผนการเล่นแบบใหม่

คือการสร้างสรรค์พื้นที่ตรงพื้นที่ก้ำกึ่งตรงนี้

หรือจริงอย่างในเกมล่าสุดที่

กึ่งแดนกลางระหว่างตรงกลางกับทางขวา

แต่ก็ยังมีทักษะในการที่จะทำเกมลุก

โดยที่ตำแหน่งหมายเลขแปดอะมันคือเบอร์
มันเป็นพื้นที่การเล่นของ

นี่คือสองตัวอย่างที่สะท้อนได้เห็นได้ชัดเลยว่าแบบ

กลายเป็นกองหน้าริมเส้นความเร็วสูง

ก็เห็นได้ชัดจากกรณีทั้งสองคนนะครับ

ก็เรียกว่ายังไงดีก็คือ

แล้วก็พื้นที่ในการบุกก็ยังมีอยู่อย่างเงี้ย
คือถ้าจะเรียกแบบจริงจังก็คือ

แต่ว่ามันไม่ได้ตายสนิทมันไม่ได้ตายสนิท

จริงแล้วจริงเสริมนิดเดียว

เข้ามายืนตรงหลังกองหน้าใช่เข้ามายืนหลังกองหน้า

ยังไม่ได้ใส่เบอร์เก้า เออเขามา
เป็นตัวตัวมันมีนัดหนึ่งฤดูกาลนี้แหละ

จำไม่ได้ว่าลงลงนัดที่ลงไปแล้วเอาเปลี่ยนเอาโชต้าลงมา

แล้วก็โดนดันไปเล่นตรงกลาง
ก็เป็นอีกคนนึงที่มาจากมาจากกองกลาง

แล้วก็ผู้เล่นที่สามารถลงไปเล่นเกมรับได้

เหมือนเควินเดอร์บรอยหรือบรูโน่แฟร์นันนั่นเอง

โลกฟุตบอลครับกับแฟชั่นมันเหมือนกัน

ถึงจุดหนึ่งคนก็จะเบื่อ

แล้วก็เอาสิ่งที่เคยมีขึ้นมาในอดีตกลับมาใช้ใหม่

ในยุคนึงเนี่ยเราเคยมียุค

แล้วมันหายไปหายไปยาวมาก
จนกระทั่งมันกลับมาใหม่ในประมาณแบบช่วงเนี่ยช่วงสองพันสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด พวกชังกี้ดัชชูมันกลับมา
ผมก็เลยมองว่าโลกของฟุตบอลกับแฟชั่นมันเหมือนกัน
เพียงแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าไอ้แฟชั่นที่ว่าเนี่ยมันจะหวนกลับมา

ใช่ซื้อมาเสร็จมันมีโหมดโหมดหนึ่งที่โอเคปกติเราก็จะเล่นเป็นผู้จัดการทีมก็จะจัดทีมใดๆใช่ไหม
แต่อันเนี้ย โหมดที่มันเสริมมานะเหมือนโฆษณาเกมให้เขาเลยมันคือโหมดที่เราสร้างทีมขึ้นมาเอง อือฮึ
ที่เป็นสี่สี่สองชุดชุดที่พี่เลือกเป็นชุดแบบลายทางลายขวางคือแบบจะไม่จะ
ไม่มีอะไรที่แบบล้ำอะ โลโก้สโมสรก็จะเป็นโลโก้แบบคลาสสิกคลาสสิกอะนึกออกไหม
เออเราก็เลือกแผนการเล่นแล้วก็เล่นสไตล์สี่สี่สองแบบอังกฤษแท้เลยสี่สี่สอง
แบบแฟลตอะอ่ามันจะมีกองกลางสองคนยืนคู่อย่างนั้นเลยอ่าก็เลยแบบเออเหมือนเหมือนที่พี่
บอยบอกมันคือแฟชั่นซึ่งเราเรารู้สึกว่า อ่าเขาเรียกอะไรนะสักครั้งหนึ่งอะมัน
ก็จะมีเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นจริงๆแน่ๆเพราะอย่าลืมว่าอย่างสมมุติถ้าถ้าพี่พี่
ไม่ได้ไม่ได้ทำงานตรงนี้นะพี่เป็นทำอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลวันนี้
สมมุติพี่อาจจะเริ่มเป็นผู้จัดการทีม มันก็ต้องมีความรู้สึกแบบ อยากอยาก
นอสตาเจียแบบนั้นบ้างถ้ามี โอกาสแล้วมันเหมาะสมเราก็อยากจะทำนะ อืม
พี่ว่าโค้ชในสมัยนั้นน่ะก็น่าจะรู้สึกอย่างเงี้ยพอมันเริ่มเริ่มไปเรื่อย อืม
โค้ชเนี่ยสมมุติอายุเท่าๆเราเนี่ยเริ่มได้เป็นโค้ชจริงจังแล้วเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบนี้แหละสมัยเด็กๆเราดูอย่างเงี้ยเราอยากเห็นอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งในยุคของเราเนี่ยถ้ามันมี โอกาสหรือมี มีอะไรที่มันมันสามารถทำแล้วมันไม่ได้เสียหาย เราก็รู้สึกว่าเรามันมันควรทำ อืม
อืม อืมอืม อืมอืมเออ เวลาพี่เล่นเกมเนี่ยพี่จะพยายามทำอย่างนั้น
กองหน้ายังไงก็ต้องเบอร์เก้าอะไรอย่างเงี้ย
จะมีความคลาสสิกแบบนั้นอยู่
ตามสไตล์ที่เราเราเคยดูเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย

ตอนอยู่อินเตอร์เขาก็ใส่เบอร์เก้าอยู่แมนยูก็ใส่เบอร์เก้าใช่ไหมมันก็ มันมันมีความฝังอะไรบางอย่างอยู่ ใช่
ผมจำได้ว่า ผมหรือหลายคนในโลกฟุตบอลที่เป็นสื่อหรืออย่างเงี้ยเขาก็ตกใจว่า
คอนเต้เอาแผนการเล่นกองหลังสามกลับมาว่ะ
เออเพราะจริงยุคนั้นจริงมันเป็นยุคจริงหลังก็ยังใช้หลังกองหลังสี่คนกันอยู่
แต่ผมจำได้เลยว่าพอคอนเต้เอากองหลังสามมาใช้ โชเฟ่มุนโยก็เอาหลังสามมาใช้บ้าง
คือปกติบางทีมจะใช้แค่แบบบางช่วงบางคราวไม่ได้เป็นแผนหลักเนี้ย
แต่พอเห็นคอนเต้กลับมาใช้อย่างเงี้ย ทุกวันนี้เราก็เห็นโทมัสทูเคิลก็ใช้กองหลังสาม
เป็นส่วนใหญ่อย่างเงี้ยมีลิวดิเกอร์ตรงตรงทางซ้ายทางตรงกลางเป็น เทียโกซินวา
หรือไม่ก็เป็นอันเดรสคริสเตนเซ่นทางขวาเป็น ตอนนี้ใครนะ ชาโลบาอะไรเงี้ย
ซึ่งจริงแล้วอะ อันนี้ที่รู้สึกอะหลังสามอะ บางคนนะสำหรับบางคนที่เคยคุยเขาจะรู้สึกว่าเป็นแผนของการตั้งรับ
แต่จริงแล้วพี่กลับรู้สึกว่าหลังสามคือแผนเกมลุกนะ มันทำได้มันลุกก็ได้รับก็ได้อยู่ที่ว่า mindset ของของผู้จัดการทีมเขาเชื่อแบบไหนมากกว่า
ใช่น่ะสิ เออพี่รู้สึกว่าหลังสามกับหลังสี่อะ คือคือพูดแค่เนี้ยมันก็รู้สึกแล้วว่ามันเพิ่มตัวรุก
แบ็คมันคือตัวรุกไง วิงแบ็คอะ มัน ไม่ ได้มันใช่มันบุกแล้วมันคือแค่มีติ่งหนึ่งมาช่วยรับอะ อืมอ่า วิงแบ็กมันบุกเนาะบุกรับ
สำหรับพี่นะ ก็เลยรู้สึกว่าหลังสามอะคือแบบโหตั้งท่าสู้ชัด อืม ใช่ใช่ ใช่ไหมแล้วเราก็เห็นหลังสามใน ๆเนาะ
ฟุตบอลมันก็เลยเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างสนุก เวลาเรามองถ้าแบบ เราตีความกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่เชียร์ลิเวอร์พูลอะบางบางแมทอะ เคยคิดเล่นเล่นว่าคือคือถ้าเห็นลิเวอร์พูลยุคตอนนี้เนาะ
แบ็กซ้ายมันมีสองคนที่เล่นดีทั้งคู่ นะคือซิ มิคาร์ดอีกคนเนาะ อ่า เรายังพี่ยังเคยคิดเลยนะว่า ซิ มิคาร์ อีกคนหนึ่ง

แต่ถ้าเกิดมันโดนเติมโดย โดยโรเบอร์สันเนี่ย

คนที่แม่งโยนบอลแม่นสองคนยืนคู่กันอะ

มีความรู้สึกอย่างนั้นในการแบบเล่นวิงแบ็คใดๆเหมือนกัน

ก็จะเป็นทริคของของเราว่ามันอย่างที่เซาเกตทำอะมันก็น่าจะคล้ายๆแนวคิดแบบนี้แหละ
อาจจะเริ่มจากจินตนาการที่แบบคนหาว่าบ้าเหมือนกันนะ
เหมือนกันครับจนจนแบบเริ่มเริ่มเห็นแล้ว
รู้ครับว่ามันจะวนกลับมาเมื่อไหร่
เหมือนแผนสี่แผนหลังกองหลังหลังสามคนอย่างเงี้ย
มันก็กลับมาแล้วเห็นไหมมันก็กลับมาแล้ว
พียงแต่ว่ามันก็ใช้เวลาสิบยี่สิบปีอยู่เหมือนกันใน

ชื่อนี้น่าไปเล่ารายการสถานีผีดุมากเลยชื่อนี้
จริงตอนแรกคิดชื่อเป็นภาษาอังกฤษไว้แล้วก็เ ปลี่ยน เปลี่ยนดีกว่า อ่า อืม
ว่ามัน ตัดดีกว่าเอาเป็นภาษาไทยดีกว่า
เออเออเออก็ดูเข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ ครับ โอ เค

ก่อนจะล่ำลาเหมือนเดิมตามธรรมเนียมเป๊ะ

กับสิบสองจะเป็นเรื่องราวคล้ายกันครับ

ก็เป็นเรื่อง ราวของทีมทีมที่เราคิดถึง อ่า
แต่ว่าตอนที่เราวางแผนเอาไว้เนี่ยเราจะเล่าถึงทีมเนี่ยในอีกรูปแบบหนึ่ง
แต่พอตอนนี้ทีมเนี่ยมันกลายเป็นกระแสที่ดังไปทั่วโลกไปแล้ว
ใช่ครับ ทำการบ้านใหม่
มีแบบ ถ้าเป็นเป็นบ่อนพนันถูกกฎหมายก็คือมีเท่าไหร่แทงเท่านั้นอะ คือ ไม่น่าพลาดอืม นั่นแหละครับ

ไม่คาดคิดว่า ทุกอย่างมันจะจบเรื่องจบได้ไวมาก
เลยเพราะมันใช้ไม่ได้แล้ว อ่าแล้ว
แล้วถ้าจำไม่ผิดเหมือนเราเคยคุยเรื่องทีมนี้เหมือนกันนะ

เราเคยพูดถึงเขาอยู่กับเหตุการณ์นี้แหละ
จริง อี พี เก้าเราก็พูดอยู่แป๊บนึงเหมือนกันนะ อ๋อเหรอเออ นั่นแหละนั่น

แต่จริงๆไม่ต้องย้อนกลับไปฟังหรอกเดาได้

ตอนนี้กระแสกำลัง อ่า กำลังคลุกรุ่นเลย
ใช่ใช่ใช่
ว่าอะไรดี ทุก เพจ ทุก ไม่ใช่ไม่ใช่คุ กรุ่นสิมันจบแล้ว

ของการจัดการของเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น

ยังมีแซวมีมีอะไรอยู่เยอะแยะมากมาย

เดือดแน่นอน นะครับ
สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
ติดตามรายการของเราได้นะครับทุกวันเสาร์

ก็จะได้เจอกับพวกเรานะครับ

ก็เหมือนเดิมก็ยัง ยังอยู่

ก็ยังอัด รายการผ่านทางออนไลน์กันอยู่นะครับ
ก็อาจจะมีเสียงขาดขาด

ก็ขออภัยกันอยู่เรื่อยๆกับเรื่องนี้นะ
ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเร็วนี้
เราจะได้กลับไปอัดรายการในสตู

ก็ ฝาก ดูแลสุขภาพสำหรับทุกคนเหมือนกันนะครับครับ ผม
ก็ร่ำลาไปก่อน
สวัสดีครับผม

เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที